เหตุทะเลาะวิวาสเกิดขึ้นบนรถเมย์มีชายผมยาวคนหนึ่ง

คนนี้ประจำชอบไปหาเรื่องกระเป๋ารถเมย์บ้าง
คนขับรถเมย์บ้างผู้โดยสารคนอื่นบ้าง
รอบนี้ก็ไปมีเรื่องกับผู้โดยสารครับ
ไม่เลิกอะ ไม่ ไม่เลิกไม่เลิก
เดี๋ยวพอพอผมไม่เลิก เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ยอมเลิก
นี่ ประจันหน้ากันแบบนี้เลย

กับชายวัยกลางคนผมยาวนี่ทาง

เขารู้กันดีนี่แหละขาประจำ
แล้วก็มีพลเมืองดีคนหนึ่งคอยห้ามเอาไว้นะ

ตำรวจสนบางยี่ขันมาระงับเหตุ
แล้วก็เอาตัวขาประจำที่ผมยาวเนี่ย

เอาเรื่องนี้มาโพสต์ให้รายละเอียดว่าเหตุเกิดหนึ่งทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้
เป็นรถเมย์สายเจ็ดสิบเก้าบริเวณป้ายหน้าห้างพาต้าปิ่นเกล้า
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ชายผมยาวสีขาวครับ
ก็มักจะมีเรื่องกับผู้โดยสารคนอื่น
บางทีก็มีเรื่องกับคนขับ บางทีมีเรื่องกับกระเป๋ารถเมย์
ผู้ชายผมยาวสีขาวเนี่ย ชอบพูดคำว่าโอเยอย่างที่พี่น้ำแข็งบอกไป
ก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องทะเลาวิวาสบนรถเมษายเจ็ดสิบสามมาก่อนนะ
เคยไปคุกคามพนักงานบนรถเขาทำอะไรรู้ไหมฮะ
ไปจับอวัยวะเพศกระเป๋ารถเมย์
โอ้ จนมีชื่อเสียงเออชื่อเสียงเรื่องลือนะ ไปไกลเลยทั่วเขตพระนครนะ
เห็นว่าปวดหลายสายเลยครับแล้วก็ ลงท้ายแนะนำเออ
คนขับแล้วก็กระเป๋ารถเมย์ว่าสามารถจะเชิญชายคนนี้ลงจากรถได้
เพราะถือว่าเขามีอาการคุกคาม
สร้างความวุ่นวายเดือดร้อนให้กับคนอื่นบนรถครับ